ดูเรื่องนี้กันต่อค่ะเรื่องนี้ตำรวจก็กำลังเร่งล่าตัวเช่นเดียวกันนะคะ
โม่งค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามประกบผู้หญิง
แล้วก็เอามีดจี้ชิงทรัพย์คนที่โดนประกบเนี่ยเป็นนักศึกษา
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้านคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงที่ต้องระวังตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ในทางเปลี่ยวก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ค่ะ
ที่ตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะผู้เสียหายคือนางสาวกัญญาอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งเธอโพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อเตือนภัยผู้หญิงด้วยกันนะคะ
ช่วงสี่ทุ่มวันที่หกธันวาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะคะที่หมู่แปดบ้านยางเลียง
ระหว่างทางคนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าค่ะ
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์นะคะมานะคะตามประกบรถของเธอ
หลังจากนั้นเอามีดขอมีดที่เขาใช้ดายย่าค่ะจี้คอสั่งให้เธอหยุดรถ
โอ้โหเธอก็เร่งเครื่องหนีค่ะแต่คนร้ายเนี่ยขี่ตามบิด ตามแล้วก็เบียดจนรถของเธอล้ม ครับ
โอ้โหรถล้มแล้วทำยังไงหนีค่ะหนีตายอย่างเดียวนะคะเข้าไปในป่าย่าข้างทางนะคะ
เพื่อที่จะเอาตัวรอดคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ก็วกรถกลับไปที่รถของเธอ
แล้วเอาทรัพย์สินไปจนหมดค่ะในนั้นเนี่ยมีมือถือนะคะ
โอ้โหดูสภาพค่ะซ่อนอยู่ในป่าย่าคนเดียวมืดอะค่ะ
พอเห็นคนร้ายไปแล้วถึงได้ออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือ
จากพนักงานร้านสะดวกซื้อที่อยู่ห่างจากตรงจุดเกิดเหตุสองกิโล
พนักงานเขาช่วยโทรแจ้งตำรวจให้เนี่ยค่ะตำรวจถึงได้พาตัวมาที่สอนอนะคะ
เพื่อแจ้งความนะคะแล้วก็พาไปส่งที่บ้านค่ะ
เมื่อช่วงเช้านะคะคุณกัญญาเนี่ยนะคะตำรวจก็พาไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรงจุดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะ

กล้องวงจรปิดก็ไม่มีโอ้เป็นจุด
เป็นจุดอันตรายจุดหนึ่งเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเร่งหากล้องวงจรปิด

เพราะว่าก็อยู่ใกล้หน่อยอาจจะเห็นเบาะแสอะไรบ้างนะคะ
แล้วก็ไปดูจุดใกล้เคียงที่คาดว่าคนร้าย
อาจจะเป็นจุดที่ดักรอค่ะเพื่อก่อเหตุ
แล้วก็ต้องไปดูพยานแวดล้อมอื่นด้วย
โอ้โหรอดมาได้อันนี้คือต้องบอกว่าโชคดีด้วยนะคะ
แล้วก็มีสติด้วยไปหลบตัดสินใจวิ่งหนีนะคะ

ตำรวจจะตามสัญญาณของโทรศัพท์ที่ถูกขโมยไปค่ะ
ตำรวจเอารถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหาย
จำลองเหตุการณ์เพื่อรวบรวมหลักฐานหาเบาะแสอย่างละเอียด
ให้คุณกัญญาไปชี้จุดที่ถูกคนร้ายขี่ประกบ
แล้วก็เอามีดจี้คอเบียดจนเสียหลักเนี่ยค่ะ
แล้วเธอก็หักรถเพื่อไม่ให้ลงข้างทาง
จนสุดท้ายเนี่ยล้มกลางถนนตัว
ตัวเธอกับรถเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็ตัดสินใจลุกวิ่งหลบในป่าย่าข้างทาง
โคนเลอะเต็มตัวอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
แล้วก็พอคนร้ายไปถึงได้ออกไปขอความช่วยเหลือค่ะ

แล้วทีนี้ เขามาขี่ชะลอตรงหนู
แล้วก็เอามีดอะค่ะจี้มาที่ตรงนี้หนูหนู
เขาบอกว่าหยุดดิหนูก็เลยหันไป
เจอเห็นเขาพอดีแล้วเขาบอกให้หยุดดิ
หนูก็เลยไม่หยุดไงหนูก็เลยบิดรถจะหนี
แล้วทีนี้เหมือนมันฉลับมาข้างทาง

กลางถนนมันก็เลยล้มอยู่กลางถนน
แล้วพอรถล้มหนูก็เลยลุกขึ้นได้
หนูก็วิ่งลงเข้าข้างป่าไปเลยค่ะ

มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ดีเลยอะ
เนี่ยค่ะ ก็คือ ตัว ก็เจ็บ จิตใจก็เสียขวัญด้วยนะ คะ แล้วหนูอะจะกลับบ้านปกติหนูก็กลับอย่าง แล้ว
เรื่องแบบนี้แล้วก็ยังต้องใช้เส้นทางตรงนี้อยู่ด้วยนะคะ
อย่างที่เห็นก็คือว่าไฟไม่มีนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เปลี่ยว

เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อความอุ่นใจของคนที่ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เดินทาง
เฉพาะผู้หญิงอาจจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะอืม
คุณกัญญาโชว์บาดแผลที่ขายผู้สื่อข่าวดูแล้วบอกว่า
อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยนะคะ
โดยเฉพาะผู้หญิงและใครก็ตามที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านกลางดึกค่ะ